ก็ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเป็นคนที่สามในวงการบันเทิงแล้วนะคะที่เกิดเชื้อแบคทีเรียเนี่ย
เข้าไปกินเนื้อคุณผู้ชม นะคะ อะล่าสุดคุณปานค่ะก็เผยกับบันเทิงไทยรัฐด้วยใบหน้ายิ้มแย้มว่าตอนนี้พี่หายแล้วแต่ต้องคอยดูแลแผลคีรอยเท่านั้นนะคะพร้อมขอบใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่เจ้าตัวซึ้งในรถพระธรรม
จนถึงขั้นเตรียมลาบวชชีเลยค่ะ
ว่าตอนนี้ก็ยังคงขอเป็นคารวาสในการใช้เสียง
ช่วยทำนุบำรุงศาสนาไปก่อนละกันค่ะ
เอาเป็นว่าจริงเป็นคารวาสก็ทำได้นะคะ

คือถ้าบวชเลยมันอาจจะทำให้การทำงานเราอาจจะแคบลง
เราอาจจะไม่สามารถมาทำแบบนี้ได้
เรายังสามารถมาร้องเพลงถวายท่านได้เพื่อให้คนได้รับรู้ถึงท่าน

คนเขาทำอะไรเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเนี่ย
เขาจะจิตใจผ่องใสดูจากได้หน้าตาเลยนะ
มันจะผ่องไปหมดเลยแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคนนะคะ
ของพี่ปานเนี่ยก็มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบเนาะ
แต่ว่าพี่ปานเขาออกรายการบอกว่าเขาไม่ได้เกิดจากแมลงที่กินเนื้อคน
แต่ว่าเกิดจากแมงมุมแล้วก็เชื้อแบคทีเรียมันเข้าไปอยู่ด้านในแบบนี้

พอเกาเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นการสะกิดแผลให้มันเปิด
พอแผลเปิดเนี่ยก็สามารถที่จะรับเชื้อแบคทีเรียพวกนี้เข้าไปได้ง่าย

แต่เอาจริงนะพอถ้าเกิดว่าเราคันอะไรอย่างนี้มันอดไม่ได้อะเนาะ
เอาเป็นว่าถ้ามีอาการเป็นไข้ขึ้นสูงอะไรแบบนี้
ให้รีบไปหาคุณหมอจะดีที่สุดนะคะ